ทีมสาวไทยยังฟอร์มดีครับเอาชนะศรีลังกาไปได้สามเซตรวดแบบสบายมือนะครับ
สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่สองด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มครับ
ทีมชาติไทยแชมป์อาเซียนปรินเซสครับที่เอาชนะเวียดนามมาในเกมนัดแรกนะครับ
พบกับศรีลังกาที่แพ้เวียดนามมาศูนย์ต่อสามเซต เกมเซตแรกครับ
นักตบลูกยางสาวไทยอาศัยการตบหัวเสาที่เด็ดขาดนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาที เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อ แปด ครับ
จากนั้นในอีกสองเซตถัดมานะครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยยังเหนือกว่าเยอะครับเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด
หลังจบเกมครับอาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ได้กล่าวว่าแมชนี้นั้นถือว่าเป็นการทดลองระบบ

ก่อนที่จะลงทำศึกสำคัญในรอบแบ่งกลุ่มรอบ
จะเจอกับอินเดียและญี่ปุ่นคู่ปรับสำคัญครับ
ก็มีญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่คิดว่าน่ากลัว
ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะเขาเล่นเร็วและแล้วก็มีความคล่องตัวในการเล่น
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่เขาเจอกับเวียดนาม
จะเป็นวันที่เราได้ได้ดูฟอร์มจริงๆของเขาว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะฮะ

เบื้องต้นนี้เราก็ได้เตรียมการ ฝึกซ้อม
ในรอบแบ่งกลุ่มรอบสองไทยจะพบกับอินเดียนะครับทีมอันดับที่สองของกลุ่ม สี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและต่อด้วยญี่ปุ่นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม สี่ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับทั้งสองวันแข่งขันในเวลาเดียวกันก็คือ สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ